คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่สถิติการเกิดอุบัติเหตุ
วันที่ผ่านมาเนี่ยนะคะมีผู้เสียชีวิตพุ่งสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ศพเลย
โดยเฉพาะเมื่อวานเนี่ยสิบสาม เมษายน มีผู้เสียชีวิตถึง หกสิบเจ็ด ศพ
ทำให้ตอนนี้ทางศูนย์อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนกำชับทุกจังหวัด
ให้เพิ่มความเข้มงวดในการตั้งด่านตรวจชุมชนนะคะ
อำนวยการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกราน
ก็สรุปสถิติอุบัติเหตุทางถนนประจำวันที่ สิบสาม เมษายน สองพัน
เกิดอุบัติเหตุแล้ว เจ็ดร้อย ครั้งมีผู้เสียชีวิต หกสิบเจ็ด ศพ
ผู้บาดเจ็บ เจ็ดร้อยสามสิบสาม ราย
สาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดยังคงเป็นดื่มแล้วขับและขับรถเร็วค่ะ
ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดยังคงเป็นรถจักรยานยนต์
ส่วนจังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือสกลนคร ยี่สิบแปด ครั้ง
จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตสูงสุดคือบุรีรัมย์ น่าน อุดรธานี จังหวัดละสี่รายนะคะ
ส่วนจังหวัดที่มีผู้บาดเจ็บสูงสุดได้แก่สกลนครใน สามสิบสาม คน
นอกจากนี้ก็ยังพบว่ามีผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตสูงสุดในอยู่ในช่วงอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปด้วยนะคะ
สำหรับสถิติสะสม สาม วันตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม เมษายน
ก็เกิดอุบัติเหตุแล้วรวม หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ครั้ง มีผู้เสียชีวิต หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ ศพ ผู้บาดเจ็บ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด คน
ซึ่งสปทก็มีการกำชับจังหวัดให้เพิ่มความเข้มข้นในการปฏิบัติงานตามจุดตรวจแล้วก็ด่านชุมชน
เน้นกวดขันพฤติกรรมเสี่ยงอุบัติเหตุ
กลุ่มผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เล่นน้ำที่ไม่สวมหมวกนิรภัยหรือว่าหมวกกันน็อก
รถบรรทุกคนเล่นน้ำที่ใช้ความเร็วอันนี้ก็ให้ตรวจตาเป็นพิเศษนะคะ
ส่วนมาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถตลอดสามวันที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตรวจพบผู้กระทำความผิดไปแล้วเยอะทีเดียวค่ะ เก้าหมื่นแปดพันแปดร้อย กับอีกแปดคนฝ่าฝืนรถที่
ยึดรถที่ฝ่าฝืนมาตรการไว้แล้วเนี่ยนะคะ สองพันสองร้อยเก้าสิบสี่ คันค่ะ
ขณะที่พลโทวีรชนสุคนทปฏิภาครองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็กล่าวถึงกรณีการเมาแล้วขับ
หลังเกิดเหตุเสียเบ้นเมาแล้วก็ขับรถชนตำรวจเสียชีวิต
แต่ว่าศาลไม่รับข้อหาเจตนาฆ่าก็บอกว่า
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็ได้เน้นย้ำเรื่องนี้
ขอให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามกฎหมายเพราะว่ามีกระบวนตามการกฎหมายอยู่
ขณะเดียวกันนายกรัฐมนตรีได้กำชับมาตรการป้องกันอุบัติเหตุ
ขอความร่วมมือทุกภาคส่วนให้ช่วยกันลดอุบัติเหตุบนท้องถนน
โดยเฉพาะกรณีการเมาแล้วขับนะคะ